นายเนียแฮคเกอร์ข้อมูลคนไทยที่เขาอ้างว่า ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อ
รวมถึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่เห็นไหมคะ
แล้วก็แถลงเกี่ยวกับความคืบหน้าในการตามตัวแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่านายเนีย
ไปก่อเหตุล้วงข้อมูลของคนไทยแล้วขู่ว่าจะขายให้เว็บเมืองนอกเนี่ยดิฉันเองก็โดน
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะ
เขาบอกว่าข้อมูลโดนแฮ็กเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนารู้แหละ
ใช่ใช่ไหม ถามจริงใช่ใช่ไหม
ใช่ที่ว่าเนี่ยใช่คนไทยใช่ไหม

อ้าวแฮคเกอร์รายนี้เขาบอกว่าเป็นคนไทย
เป็นทหารด้วยค่ะยศสิบโทอายุสามสิบสามปี
ทหารบกสังกัดกรมการขนส่งทหารบกเนี่ยนะคะ
แล้วดูสิภารกิจเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี

สารมีการออกหมายจับแล้วเมื่อวันที่สองเมษา
แล้วเจ้าหน้าที่นำกำลังไปจับกลุ่มตั้งแต่ห้า ห้าเมษายนนะ
ปรากฏว่าโทรหาปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวนะทั้งตัวของสิบโท
แล้วก็เมียเขาบอกว่าเป็นพยาบาล
เห็นบอกว่าเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลแถวแจ้งวัฒนะ

ทีนี้ค่ะทางด้านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์

ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี

แล้วมั่นใจว่าไม่ได้ออกหมายจับผิดตัว

ถามว่ายังรับราชการอยู่หรือไม่
มนตรีท่านไม่ได้ไม่ได้ยืนยันนะว่ามันหลุดมาจากหมอพร้อมหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลแบบนี้ใช่ไหม
แล้วถามว่าทำยังไงข้อมูลมันรั่วไหลไปแล้วมันดึงกลับคืนมาไม่ได้
ประชาชนต้องมีสติค่ะฟังนะคุณผู้ชม
ประชาชนต้องมีสติถ้าเกิดมีเบอร์แปลกโทรมาไม่ต้องรับสาย
อันนี้คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่บอก
และถ้าสมมุติเกิดคิดว่าข้อมูลเรามีคนเอาไปใช้
ให้รีบมาลงบันทึกประจำวันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อันนี้คือสิ่งที่ทำได้นะกับประชาชนที่
ใช่เมื่อวานนี้ดิฉันตามข่าวนี้อยู่เหมือนกัน
คอมเมนต์แบบโอ้โหอย่าให้พูดอยากให้ลองท่านลองเข้าไปอ่าน

เมื่อวานนี้ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงตั้งโต๊ะแถลงข่าว แคลงใจอยู่
คนก็สงสัยแล้วฟังแถลงข่าวแบบขมวดคิ้ว
แต่ทีนี้เมื่อกี้ท่านยังไม่ยืนยันใช่ไหมว่าหลุดมาจากแอปไหน

ท่านเนี่ยมีการยืนยันข้อมูล
ว่าข้อมูลที่หลุดไปมาจากไหนลองฟังเสียงท่านเองเลยค่ะ
ทราบว่าเป็นข้อมูลน่าจะเป็นข้อมูลจากหมอพร้อมนะครับก็เดี๋ยวคงรายละเอียดคงได้รับทราบช่วงบ่ายนะครับคงจะชัดเจนมากขึ้นนะครับ คือคือเป็นข้อมูลที่เราลง
ก็น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่นะครับเพราะภรรยาเขาก็เป็น
อยู่ในทำงานเป็นใน ในด้านนี้อยู่แล้วนะ เป็นพยาบาล ไม่เป็นพยาบาลนะฮะ
นี่ไงผบตรท่านบอกว่าก็น่าจะ
น่าจะหลุดมาจากหมอพร้อมเพราะที่เมื่อกี้บอกว่า
เมียเป็นพยาบาลเมียก็ทำงาน
เกี่ยวข้องกับระบบหมอพร้อมด้วย

แล้วไม่ต้องมองไกลนะคนใกล้ตัว

แต่ท่านให้ความมั่นใจกับประชาชนเอาไว้ว่า
ถ้าอยู่ในไทย จับได้แน่นอน ค่ะ